สาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะใบเตยสุธีวัน
ผู้ชมดราม่าเยอะมากดราม่าเยอะมากเลยนะคะ
ล่าสุดขอออกมาเคลียร์ก่อนละกันนะคะหลังจากถูกวิภาควิจารณ์ในโซเชียล
ว่าแต่งกายนุ่งสั้นแบบใบเตยสไตล์ไม่เหมาะสมในวัฒนธรรมของประเทศบาเรนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยเคยโพสต์รูปแต่งตัวมิดชิด

ส่วนใครที่มองว่าทำเพราะประชดชาวเน็ตผิดนะคะ
ใบเตยบอกแบบนี้ใบเตยจะว่ายังไงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังใบเตยชี้แจงกันค่ะ

เขาก็พาไปเดินตลาดเดินห้างทั้งหมดที่มีในบาเลนค่ะ
คนก็มองว่าแบบเราแบบประชดหรือเปล่า
ไม่ไม่เลยค่ะแพลนมันมาอย่างนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าคือไม่งั้นใบเตยไม่จัดเตรียมไปขนาดนั้นหรอกพี่

ที่นู่นเนี่ยเป็นประเทศเป็นเมืองเปิด
เขาไม่ได้เขาเรียกว่าฟิกถึงขนาดว่าว่าจะต้องแบบ ใส่ชุด มุสลิมเดินเดินตลอด

ก็จะยิ่งแบบว่าฟรีสไตล์ได้มากกว่าคนปกติ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลของใบเตยนะคะ
ชุดนี้เนี่ยเธอเองเนี่ยไม่ได้บอกว่าตั้งใจจะประชดประชันหรืออะไร
แต่มันเป็นการเตรียมออกมาเนี่ยคือเขาวางแพลนเอาไว้

น้องบอกเอาไว้แบบนี้นะคะซึ่งก็สวยงามมาก
บอกว่าลุคนี้นะใบเตยสวยใบเตยผ่านใบเตยปังมาก
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าเอาจริง ห่มร่างเข้าไป
ตั้งแต่แต่งงานมานะใบเตยเนี่ยมีดราม่ามาตลอด
ตั้งแต่อุ้มลูกพี่อุ้มลักษณะหอมเขาก็เป็นดราม่าเนี่ย
ลามมาจนถึงชุดที่แต่งไปบาเรนก็มีดราม่าตามมาติดติด
นี่ยังไม่ทันมีลูกเลยนะคุณ
เป็นกำลังใจให้สาวใบเตยนะจ๊ะสู้ๆ ใช่ค่ะ